คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะนี่ขึ้นด้านหลังของเรา
โกรธจัดเผ็ดจริง ยิงทิ้งคนมาลักขโมยพริกเลย ค่ะ
แต่ว่าคนที่ถูกยิงบอกแบบนี้ข้าไม่ได้ไปขโมยพริกในสวนของเอง
เพราะข้าเองไม่กินเผ็ด
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีการยิงกันเกิดขึ้น
โดยเข้าใจว่ามาขโมยพริกในสวนของเขาก็เลยยิงใส่เลย
ปรากฏว่ายิงแล้วไปโดนขานี่ก็เลยกลายเป็นแค่บาดเจ็บยังโชคดีไม่ถึงตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นการยิงกันในสวนพริกบนถนน
ระหว่างบ้านหนองแค่บ้านดอนพยอมที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คนถูกยิงเนี่ยอ๋อไม่ใช่ถูกยิงขานะคุณขอโทษ
ถูกยิงข้อศอกซ้ายนะครับ
คนถูกยิงคือนายนิกรฤทธิแผลงอายุห้าสิบสองปีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพธวัฒน์บุรีตามจับผู้ก่อเหตุได้
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสำริทสงขนามอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ

พร้อมกับมีการยึดปืนลูกซองสั้นและกระสุนจำนวน สิบห้า นัดนะครับ
ทีนี้คนก่อเหตุก็คือนายสำริทยอมรับนะ

เพราะนายนิกรเข้ามาขโมยพริกในสวนของผม

ดักรอมาดูซิใครมาขโมยพริกในสวนผม
พอเจอนายนิกรผมยิงใส่เลยนะครับ
มันก็อยู่ขอคายว่าถือว่ามีเรื่องกับว่าดังแต่ว่าที่เนี่ยนั่น
มีแรงกันนะ มีแรงกันคือ

มันลอยไปมันบ่ นั่นแหละวันนี้ก็มันใส่ อืม

บ้านว่าเขาคิดว่าไปใส่ร้ายเขาประมาณนี้ ก็ประมาณนั้น.
เออ คิดว่าเขาเป็นคนมาลัก ก็ก็เห็นกันคักๆอยู่ เห็นกัน

หรือตอน ที่ผมไปตะเวนตะเวนตะช่วงนั้นสองทุ่ม นั่นครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมไปออกไปอะไรนะ สองทุ่มนั่นบอก ไม่ได้ยิงตอนที่เขาลักตอนเกิดเหตุตอนนี้ แต่คิดว่าเป็นคนมาลักเมื่อคืนนี้ เออแต่วันนี้มาเจอกันตอนกลางวัน ตอนนั้นตอนนั้น คือเห็นกับตา แม่นครับ อ้าว

เห็นว่ามีคนมาขโมยตอนกลางคืน
แต่ดันมาเจอคนที่ถูกยิงตอนกลางวัน
ก็เลยคิดว่าคนที่ถูกยิงก็คือนายนิกรนี่แหละ

คุณผู้ชมฮะกลายเป็นเหตุเข้าใจผิดหรือเปล่า
เพราะว่าคนที่ถูกยิงก็คือนายนิกร
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับนายนิกรที่โรงพยาบาล

โอ้โหโชคดีกระสุนไม่เข้าจุดสำคัญ

บอกแบบนี้นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำ

ปรากฏว่านายสำริทผู้ก่อเหตุ
เดินเข้ามาถามเลยบอกมึงขโมยพริกกูไปหรือเปล่า
ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ขโมยเพราะผมไม่กินเพจนะฮะ
ผมเป็นโรคหัวใจโตกินเผ็ดไม่ได้

และอีกอย่างนะคือบอกไปแบบนั้นปรากฏว่า
นายสำริทไม่เชื่อหาว่ามาขโมยพริก
ก็เลยชักปืนมาแล้วก็ยิงใส่ผมนะครับ
จังได้แต่เผ็ดกูก็บ่กินบ่กินเผ็ด หมอห้ามกินเผ็ดเพราะพ่อเป็นโรคหัวใจโต แกก็ยิงเลยถ้าใครผ่านในช่วงนั้นก็คงจะโดนยิงหมดนั่นแหละ พอดีเป็นดวงความซวยของพ่อ สงสารแต่เด็ก มันมีลูกชายแกนั่งอยู่ข้างหลัง
สงสารมันมันเป็นภาพติดตานะเป็นภาพติดตาเด็ก เออนะฮะ
เป็นการยิงต่อหน้าเด็กด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
สำหรับเรื่องของคดีตำรวจสพธวัฒน์บุรี
ระหว่างการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
โดยเฉพาะสองคนที่ยังพูดไม่ตรงกันนะฮะก่อนจะต้องดำเนินกฎหมายดำเนินคดีตามกฎหมายกับ
ฤทธิ์ด้วยเพราะว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงคนอื่น